ฮะเลือกตั้งหกหกเราก็ต้องไปดูบรรยากาศของการหาเสียงกันหน่อยนะฮะ
โดยเฉพาะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
แม่ก็ลงพื้นที่หาเสียงช่วยลูกพักเต็มไปหมดเลยนะฮะ
มีทั้งบรรยากาศของการได้รับการต้อนรับ
และมีทั้งบรรยากาศของการโดนไล่นะฮะ

ก็ไปช่วยนายพลภูมิวิพัฒน์ภูมิประเทศ

แล้วก็นางสาวสกาวใจภูลสวัสดิ์นะฮะคุณอ๋อมนะฮะ
สมัครสอสอเขตลาดพร้าวในการหาเสียง

คะแนนเสียงจากประชาชนชาวกรุงเทพ

พ่อค้าแม่ค้าคนเดินช้อปปิ้ง
ก็มาขอถ่ายรูปกับคุณเศรษฐาตลอดทางเลย
หลายคนที่เข้ามาขอถ่ายรูปนะฮะ

ท่านนายกท่านนายกอย่างนี้เลยเรียกอย่างนี้เลยนะฮะ
ขอถ่ายรูปกับว่าที่นายกหน่อยนะฮะ

อันนี้เป็นบรรยากาศของคุณเศรษฐานะครับ

แก่นำพักรวมไทยสร้างชาติ

ไปเดินหาเสียงกับบรรดาพ่อค้าแม่ค้า

มีแฟนคลับโดยเฉพาะผู้สูงวัยมารอต้อนรับ
แล้วก็ขอถ่ายรูปจำนวนมากนะครับ

ก็มาต่อที่ตลาดออตก.
อตกนี่แหละอย่างที่บอกมีสองบรรยากาศคุณ

เอาเชียร์ต้อนรับก่อนแล้วกันนี่ฮะพลเอกประยุทธ์เนี่ย
แวะร้านขายทุเรียน คัดพิเศษแพงที่สุด ค่ะ

หมื่นสอง เออแล้วก็มีการชิมทุเรียน โอ้โหร้านเนี้ย
ที่แม่ค้าจัดเตรียมไว้ให้ แม่ค้าบอกว่า ใช่ค่ะ
รักลุงฮะชื่นชอบลุงตู่ครับ
แต่ไม่เคยได้เงินจากรัฐบาลลุงตู่ ก็สะท้อนไป

ขายทุเรียนกิโลเป็นหมื่นแบบนี้
คงไม่ต้องได้เงินช่วยเหลือแล้วมั้ง
จากนั้นก็แซวเรื่องอะไรคุณ

จับมือแล้วก็แซวแหวนเพชรที่อยู่ในมือ
ในมือแม่ค้าบอกโอ้ยแหวนเธอสวย

แล้วก็ข้ามไปเดินหาเสียงในตลาดนัดจตุจักร
นี่ครับบรรยากาศของจตุจักรนะคุณ
มีคนตะโกนไล่ตามหลัง
บอกว่าไม่เลือกไม่เลือกจะเลือก

แล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งมายืนชูสามนิ้ว
ให้กับคณะของลุงตู่เลยนะฮะ
ไปดูบรรยากาศตอนนี้กันสักหน่อยนะฮะ
นี่ฮะแหมลุงตู่มาแต่ว่า
กองเชียร์ของพรรคอื่น ตะโกนชื่อพรรคอื่นนะฮะ ใช่ ใช่ค่ะ
ที่อาจจะทำให้เกิดความรำคาญนะฮะ
ยอมรับว่าขณะนี้กำลังอะไรนะ
กำลังซื้อของประชาชนน้อยลง

ส่วนนโยบายของพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยก็ให้มากกว่า หนึ่งหมื่น
ขอให้ไปคำนวณดูว่าให้ทุกเดือน
เดือนละ หนึ่งพัน กับ หนึ่งหมื่น ที่ให้ครั้งเดียวเนี่ย

เปรียบเทียบเรื่องนโยบายกับพรรคคู่แข่งใช่ไหม ใช่ครับ
นะฮะบรรยากาศของการเลือกตั้งหกหกนะครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป